นักข่าววิ่งตามคนนี้ไปด้วยพอแถลงเสร็จนายอนุทินชาญวีรกูล
ก็อยากจะรู้นะครับว่าแม่
ก็คือรัฐมนตรีว่าการสี่รัฐมนตรีช่วยว่าการสี่เนี่ยนะครับมีกระทรวงเดิมบ้างหรือเปล่า
นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยครับคุณผู้ชมครับ
ให้สัมภาษณ์หลังจากการแถลงข่าวร่วมจัดตั้งรัฐบาล สามร้อยสิบสี่ เสียง สิบเอ็ด พรรคการเมือง
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้รัฐมนตรีว่าการสี่กระทรวงและรัฐมนตรีช่วยว่าการสี่กระทรวง
นายอนุทินระบุว่าพักภูมิใจไทยจะได้กระทรวงใดบ้างต้องรอโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมก่อนนะครับ
เมื่อถามต่อว่าในขณะนี้มีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วใช่หรือไม่
คุณอนุทินก็บอกว่าเอาทีละขั้นนะ
เมื่อถามอีกว่ามีกระทรวงเดิมบ้างหรือเปล่านะครับ
คุณอนุทินมีท่าทีว่ายังไงลองดูฮะ ต้องรอโปรดเกล้าก่อน เป็น แล้วแต่ตอนนี้ได้ตกลงแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เอาทีละขั้นทีละขั้น มีกระทรวงเดิมที่ได้ดูมั้งเปล่า ระวังหลังด้วยระวังหลัง
เนี่ยครับก็ไม่ได้ตอบนะฮะไม่ได้ตอบ
ไปดูอีกพักหนึ่งก็คือ รวมไทยสร้างชาตินะคะ วันนี้คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติก็ให้สัมภาษณ์นะคะ หลังจากที่ร่วมแถลงข่าวการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยถึงความมั่นใจในการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่ง
คือบอกว่าสำหรับในส่วนพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็จบตามนั้น
แต่สวเป็นเรื่องที่ตอบแทนไม่ได้เพราะว่าเราสั่งการไม่ได้
และไม่เคยคุยกับพักเพื่อไทยในการประสานความร่วมมือ
ไปขอเสียงสนับสนุนจากสว.
รวมถึงไม่ได้พูดคุยเรื่องคุณทักษิณจะเดินทางกลับไทย
ซึ่งตรงกับวันโหวตนายกรัฐมนตรีด้วย
ทางคุณพีรพันธ์บอกว่าอาจจะเป็นการบังเอิญ
แล้วตนเองก็ไม่ทราบไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
เพราะว่ามันไม่ใช่ประเด็นการพูดคุยร่วมรัฐบาลนะคะ
ส่วนเรื่องการแบ่งสัดส่วนโคต้ารัฐมนตรีของพรรคร่วมรัฐบาล
ซึ่งพักรวมไทยสร้างชาติได้รัฐมนตรีว่าการสองกระทรวง

นายพีรพันธ์บอกว่ายังไม่ได้หารือลงรายละเอียด
ว่าพักได้เก้าอี้กระทรวงไหนบ้างทราบแค่จำนวน
เพราะว่าพักไม่เคยยื่นข้อเสนอว่าอยากได้กระทรวงใด
แล้วก็ไม่เป็นเงื่อนไขในการโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
โดยผู้สื่อข่าวถามถึง กรณีที่มีกระแสข่าวบอกว่าเนี่ยครับ
คือคุณพีรพันธ์ก็มีกระแสข่าวมาบอกว่า
จะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

คุณพิริพันธ์ร้องอุ๊ยอุ๊ยแล้วก็หัวเราะ
แล้วก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อแล้วตำแหน่งกระทรวงพลังงาน
ใช่ไหมนะคะคุณพีรพันธ์ก็ไม่ได้ตอบคำถามนี้ค่ะ
อุปสรรคในการโหวตในวันพรุ่งนี้ไหมคะ ไม่เป็นอะ ก็เราไม่ได้อันนี้สำหรับพรรคของผมนะรวมไทยสร้างชาติเรา
ไม่ได้มีประเด็นเงื่อนไขเรื่องพวกนี้ แต่ที่ผ่าน

การแจ้งก่อนว่าแบบนี้เหมือนว่าตีเช็คเปล่า ไม่ใช่รวมไทยสร้างชาติ

ท่านจะไปมันเป็นกระแสข่าวเฉยๆนะจะไปกลาโหม เราคุยแรงเลย อุ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก
พลังงานล่ะคะ
ท่านเดินไปเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชม